กี้พี่เบิร์ตบอกว่าสวสมชายแสวงการบอกว่า
ก้าวไกลจะยกมือให้กับเพื่อไทยใช่ไหม?

สวสมชัยคาดการณ์แบบนั้น

ยกไปทำไมยกแล้วก็ได้เป็นฝ่ายค้าน
คนที่พูดคนนี้ก็คือคุณจตุพรพรมพันธ์ค่ะ
ออกมาแสดงความมั่นใจในเรื่องนี้นะว่า
ก้าวไกลไม่ยกมือโหวตนายกให้กับทางฝั่งเพื่อไทยหรอก

เราไปคุยกับคุณจตุพรค่ะ
คุณจตุพรวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนเนี่ยนะ

บอกว่าไอ้ที่เพื่อไทยเดินข้ามไปขอขมาทางฝั่งก้าวไกล

จริงแล้วเป้าหมายไม่ได้จะไปขอขมาอะไรขอเสียงโหวต
จากทางรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐ
แต่ว่าทีนี้กลัวไงกลัวผลกระทบจากฐานเสียงฝ่ายประชาธิปไตย
ก็เลยต้องเข้าผ่านทางก้าวไกล

ยังอ้างได้ว่าที่ต้องรวมเสียงจากรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐ
เพราะว่าก้าวไกลยืนกรานว่าจะไม่โหวตให้

มั่นใจนะว่าก้าวไกลจะไม่โหวตให้
แต่ถ้าเกิดก้าวไกลจะโหวตให้
ต้องกินอะไรแทนข้าวอะคะลอง ฟังค่ะ หืม
ผมบอกว่าเขารู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าก้าวไกลเนี่ยโหวตให้ก็มัน มันต้องเสีย
และต้องเสียงโง่อย่างรุนแรง นะครับและถึงขั้นกินข้าวต่อไปอีกไม่ได้ก็ต้องกินต้องกินหญ้ากันเลยก็ว่างั้นพรรคเพื่อไทยเนี่ย
แต่สิ่งที่เมื่อกี้ที่พี่พูดถึงสวสมชาย

ทำไมคาดการณ์ว่าก้าวไกลจะจะไปยกมือให้กับ

เหตุผลไม่ออกว่าก้าวไกลจะบอกกับประชาชนยังไงเหมือนกัน

ก็นั่นน่ะสิเหตุผลอะไรที่จะหล่อมากพอใช่ไหมที่จะบอกแบบนั้น
แต่เรื่องนี้คุณจตุพรวิเคราะห์ทิ้งท้ายด้วยนะ
บอกว่าเพื่อไทยคือถ้าเกิดเสนอชื่อคุณเศรษฐา
คุณจตุพรก็ยังเชื่อว่าอาจจะรวมเสียงไม่ได้
มันจะไปติดปมเรื่องไอ้นั่นไงที่ดิน
เรื่องที่ดินแล้วก็เรื่องแก้มาตรา
คือตามขั้นตอนแล้วเนี่ยอาจจะต้องส่งต่อให้กับพรรคอันดับสาม
ภาคอันดับสามก็คือคุณอนุทินภูมิใจไทย
แต่ว่ามั่นใจว่าคุณอนุทินไม่น่าจะรับเผือกร้อน

พลังประชารัฐเนี่ยจะนำไปสู่การเสนอ ชื่อลุ้ งป้อมหรือเปล่า เอออันนี้คุณจตุพรมองเอาไว้นะคะ โอ ครับ